คุณผู้ชมค่ะมากันที่เบรกนี้ค่ะ
อาจารย์ภัยบูลค่ะแล้วก็น้องกระต่ายนะคะ
ก่อนหน้านี้นะอาจารย์ภัยบูลเขามีรูปคู่กับพี่ทนายเขา

มาล่าสุดตัวจริงค่ะข่าวจริง

เอาจริงแล้วจ้ะงัดหลักฐานคุณผู้ชมพี่แจ๊คดูดิเอกสารอะปึกใหญ่ขนาดเนี้ย
ท่าทางจะหลายคนนะน่ะเออนะคะเตรียมเอาผิดนักเลงคีย์บอร์ดค่ะ
เมื่อวานนี้ทั้งคู่นะพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวตั้งโต๊ะไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไปเลย
ชี้แจงอยู่สามประเด็นหลักๆด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยอาจารย์ไพบูลย์บอกตัวเองไม่เคยนะไม่เคยกีดกันลูกชายคนโตกับอดีตภรรยาประเด็นที่สองค่ะน้องกระต่ายค่ะขอออกโรงนะปกป้องแฟนคลับที่ เวลาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกลับเจอชาวเน็ตอ้าทัวร์ลงไปเลยจ้ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ชี้แจงว่าข่าวลือที่บอกว่าทั้งคู่ให้ เอฟ ซี นะไปถล่มอดีตภรรยาของอาจารย์ไพบูลย์เนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า เอฟ ซี ของเธอมีวิจารณญาณมากพอค่ะ
นี่เธอบอกว่าอย่างนี้และประเด็นที่สามค่ะ
ที่รับรองว่านักเลงคีย์บอร์ดจะพากันร้อนหนาว
ก็เพราะว่าอาจารย์ภัยบูลเนี่ยโชว์หลักฐานแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ปึ้งใหญ่ใส่เต็มแบบนี้ค่ะ
บอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกชาวเน็ตด่าทอให้เสียหาย
จึงขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมายปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตัวเอง

ไปฟังการเปิดใจนะคะของอาจารย์ภัยบูลและน้องกระต่ายกันหน่อยค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เราได้ดำเนินคดีโดยการยื่นฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของเรานะครับ
วันนี้ที่ที่เราออกมาเราไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องอย่างเดียวถ้าจะด่ามาด่าผมได้ผมให้ด่าแต่ขอให้ด่าพอประมาณอย่าก้าวล้ำ
ถึงบุพการีในส่วนไหนที่พวกเราผิดพลาดไปหรือว่าพวกเราทำไม่ดีต่อสังคม
อันนั้นเราก็ยอมรับความวิพากษ์วิจารณ์ คุณผู้ชมจ๋าก็สังเกตเมื่อกี้คำพูดว่าด่าได้นะจ๊ะแต่ว่าพอประมาณอย่าลามปามถึงบุพการีอันนี้ไม่ดีนะ